เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้แหในการเหวี่ยงจับ

แต่คราวนี้เหวี่ยงจับผู้ที่ก่อเหตุฟันพี่ชายแท้ของตัวเอง

ทำไมถึงต้องใช้แหในการเหวี่ยงจับ
ไปดูวินาทีในการใช้แหเหวี่ยงจับกันฮะ
นี่เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในการเหวี่ยงจับ
เขาก็มีวิธีหลากหลายนะเจ้าหน้าที่เนี่ยคิดให้ออกว่าจะต้องจับยังไง แล้วก็
ใช้อุปกรณ์บางทีก็ใกล้ตัวเนี่ยนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเมื่อกี้มีการซุ่มดักรอด้วยนะครับ
ก็เป็นนาทีเจ้าหน้าที่เหวี่ยงแหจับตัวผู้ก่อเหตุที่มีอาการป่วยทางจิตครับ

พี่ชายต้องเย็บถึงเจ็ดเข็ม

ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ช่วงที่เจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงบ้านที่เกิดเหตุ

พบว่าตัวผู้ก่อเหตุไปหลบอยู่ที่บ้านเพื่อน
เมื่อตามไปก็ทราบว่าออกไปหว่านปุ๋ยกลางทุ่งนา

วางแผนว่าจะรับมือในการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุอย่างไร
เพื่อที่จะให้ไปดูแลรักษานะครับ
สักพักผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา

วินาทีที่หลบซ่อนดักรอเมื่อไหร่รถเข้ามา
ใช้จังหวะนั้นในการเหวี่ยงแหจับ
ก็สามารถเหวี่ยงแหจับได้ไม่ยากลำบากเท่าไหร่นักนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงก็ทราบว่า
ผู้ชายคนนี้ป่วยทางจิตสติไม่สมประกอบ
หลังจากนี้เองเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสวนปรุง
กรมสุขภาพจิตเพื่อเป็นการรักษาอาการทางจิต
แล้วก็ดูแลผู้ชายคนนี้ต่อไปนะครับ

นานทีเราจะเห็นไม่ค่อยจะเห็นวิธีการในการจับผู้ก่อเหตุแบบนี้นะฮะ
ปกติแล้วการจับผู้ก่อเหตุก็คือการเข้าไปชาร์จตัว
ก็คือขั้นเข้าไปประชิดแล้วก็จับล็อกตัว
อันนี้แสดงว่าไม่อยากให้เกิดความรุนแรง
ก็เลยใช้แห ใช้แหเหวี่ยงจับเลยนะฮะคุณผู้ชม